หลิวชุนริวจากประเทศจีนปะทะรามเทพสวาสนา และวันอาทิตย์เพิ่มดีกรีความมัน
ลุ้นกันได้ยาวๆ กับมวยไทย ห้า ยก พบกับมวยคู่เอก เอกไพลินสอศักดิ์เจริญปะทะโบวี่ปอประจิตยิม
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง